ยกรัฐมนตรีมีการประชุมกับข้าราชการตำรวจโดยเฉพาะระดับผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะ
ก็ย้ำให้ดูแลลูกน้องแล้วก็ดูแลเรื่องของสวัสดิการให้ตำรวจชั้นผู้น้อยด้วย
ติดตามจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะเชิญครับอาจารย์ฮะ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ขีดเส้นใต้เมืองไทยใกล้ๆปีใหม่
เอาเรื่องดีเรื่องสบายมาพูดคุยกัน
อย่างที่คุณบุ๊กเกริ่นก็คือว่า
เมื่อวานนี้เราได้เห็นภาพนายกเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไป
ไปคุยตำรวจก็ต้อนรับขับสู้นายกเดินทางไปเปิดกิจกรรมของขวัญปีใหม่
สำหรับประชาชนในส่วนของตำรวจ
มีรายละเอียดที่ผบตรและรองผบตรและผู้บริหารสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นำเสนอนายกหลายประเด็นครับ
แต่ละประเด็นเนี่ยผมคิดว่าประชาชนอย่างเราก็ควรจะได้รับรู้
เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรงเยอะ
ผมจะคุยรายละเอียดเรื่องนี้กับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์
รองผบตรที่เรารู้จักกันว่ารองเด่นนั่นแหละครับ

สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับ
การอำนวยความยุติธรรม ผ่านออนไลน์อันนี้จะเป็นยังไงท่านครับ
การอำนวยความยุติธรรมนะครับคือปัจจุบันเนี่ยอาชญากรรมที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่
ซึ่งเรื่องนี้ก็ท่านนายกท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เคยสั่งการมาที่ท่านพบตร.

มันก็เป็นไปทางออนไลน์นะครับ
ซึ่งถ้าเรายัง
ไปให้ทางชาวบ้านหรือประชาชนเนี่ยผู้เสียหายไปแจ้งความที่โรงพักต่าง
เนี่ยมันอาจจะแก้ปัญหาได้ไม่ทันท่วงทีนะครับ

เราก็ควรจะต้องมีการรับแจ้งความทางออนไลน์
เพื่อทำให้ข้อมูลมาถึงมือตำรวจได้เร็วขึ้น
วิธี การทำยังไงท่านครับวิธีการ ซึ่ง ก็คือว่า

นะครับซึ่งซึ่งอยู่ระหว่างการทดลองระบบในเดือน
ชาติที่เราจะตั้งขึ้นมานะครับเพื่อรับ ครับ
เมื่อเราได้รับทราบข้อมูลจากชื่อที่อยู่หรือว่าอีเมลของผู้เสียหายแล้วนะครับ
เราก็จะขอทราบพฤติการในรายละเอียดพอสมควร
ทาง ฝ่ายผู้บริหาร จัดการงาน สอบสวน
มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับคดีอื่นหรือไม่จำเป็น
เป็นลักษณะเคสต่อเคสหรือเป็นความเชื่อมโยงของผู้เสียหายทั่วประเทศ
เราก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการสืบสวนนะครับ

เคสนี้ควรจะเป็นของพนักงานสอบสวนของโรงพักนี้
หรือจะเป็นเฉพาะทางนะครับ
ต่างๆเนี่ยเราจะ ทั่วประเทศเลยทั่วประทั่วประเทศเลย

เราจะใช้นวัตกรรมใหม่คือรับแจ้งทางออนไลน์

คดีอาจกรรมทางเทคโนโลยีก่อนนะครับเพราะว่า

แล้วก็ให้ความรู้กับ
ผู้บริหารงานรับแจ้งแล้วก็

คาดว่าจะภายในเดือนช่วงเดือนกุมภาหรืออย่างช้าไม่เกินมีนานะครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการทดลองแล้วก็จะทดลองที่นครบานก่อนนะครับ

อันที่สองเนี่ยเมื่อวานเห็นท่านรายงานกับนายกเรื่อง เกี่ยวกับ การจราจร
คือ ที่จะทำให้ประชาชนเนี่ย มีสองเรื่อง
เริ่มใช้ใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์ทั่วประเทศ
กับโครงการสุภาพบุรุษจราจรเอาเรื่องแรกก่อน
ไอ้การที่จะใช้ใบสั่ง อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย

คือใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์ก็คือเหมือนกับเราออกเครื่องคล้าย
เครื่องออกใบสั่งคล้ายโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งนะครับ
ที่ ตำรวจจราจรได้ถือมาแล้วก็เครื่องนี้สามารถนำเอาข้อมูลจากบัตรประชาชนก็ดี
หรือใบขับขี่ของประชาชนก็ดีที่เราตรวจพบว่ามีความผิดอะไรต่าง
บุกเข้าไปนะครับเราก็จะอ่านข้อมูลแล้วก็อาจจะเพิ่มข้อหาเล็กน้อย
เราก็ถือว่าเราก็ปริ้นต์ออกมาจากเครื่องเลยนะครับ
ซึ่งข้อดีของการทำงานด้านนี้ก็คือทำให้การสะดวกรวดเร็วนะครับ
แล้วก็เราสามารถนำไปชำระค่าปรับทางออนไลน์ได้ แล้วก็ตรวจสอบใบสั่งขายได้นะครับ
นอกจากนั้นเราก็สามารถว่ากล่าวตักเตือนนะครับ
เราอาจจะเน้นนะท่านผอบตรเน้นว่าไม่จำเป็นความผิดอะไรต่าง
ไม่จำเป็นต้องรีบดำเนินการให้เขาเสียค่าปรับ

เมื่อเราใช้ระบบจากทางออนไลน์หรือระบบฐานข้อมูล
เราจะเห็นได้ว่าคนนี้เคยกระทำผิดมาแล้วหรือไม่
ถ้าทำความผิดซ้ำเราถึงจะพยายามเน้นถึงออกใบสั่งนะครับ
ซึ่งเราก็สามารถนอกจากนั้นนะครับพอเราเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลแล้วเนี่ย
เมื่อเราเสียบบัตรก็ดีบัตรประชาชนก็ดีหรือบัตรใบขับขี่ก็ดี
เราจะทราบเลยว่า คนที่ถูกเสียบบัตรเนี่ยมีหมายจับหรือไม่
แล้วก็รถสวมทะเบียนหรือไม่อะไรต่าง
อันนี้เราก็หวังว่าเราจะทำงานผ่านใต้ระบบใหม่

อันนี้ก็ทดลองทำไปแล้วนะครับได้ไปตั้งแต่เดือนสิงหานะครับได้
ทำไปประมาณร้อยเครื่องนะครับ
แล้วก็ปีหกห้านี้เราก็ได้สั่งซื้อจัดซื้ออีก หนึ่งพันสามร้อย เครื่องนะครับ
ซึ่ง จะใช้ในเดือนมีนาคมหกห้าเป็นต้นไปนะครับ ครับ
ครับทีนี้มาถึงเรื่องสุดท้าย
โครงการสุภาพบุรุษจราจร
คือคนไทยเนี่ยขับขับรถไปถึงแม้จะไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
พอเห็นด่านเห็นตำรวจโบกเนี่ยสะดุ้งเอาไว้ก่อน
โครงการสุภาพบุรุษจราจรเนี่ย ท่านบอกว่าจะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในการเดินทางเนี่ย
อันนี้คืออะไร คือโครงการนี้นะครับ
สืบเนื่องจากโพลสำรวจความต้องการของประชาชน People Poll นะครับ
โดย เราเห็นว่าความต้องการประชาชนที่มองตำรวจจราจรเนี่ย
เขาต้องการตำรวจจราจรที่มีความสุภาพเรียบร้อยมีเหตุผลซื่อสัตย์สุจริตเที่ยงธรรมนะครับฮะ
อันนี้เป็นความต้องการแรกเลยนะครับที่คะแนนมากสุดนะครับ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้สนองนโยบายที่ตอบความต้องการของประชาชน
จึงจัดทำโครงการสุภาพบุรุษจราจรขึ้นมานะครับ เพื่อ
ให้ตำรวจจราจรเนี่ยเป็นมืออาชีพมีความทำงานที่ซื่อสัตว์สุจริต
มีประสิทธิภาพนะครับภายใต้หลักของการพัฒนาบุคลากร
คำว่าหลักคือ ห้า เอส คือ Smile นะครับ คือต้องเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีพูดจาสุภาพนะครับ
Smart ก็คือบุคลิกดีแต่งกายดีนะครับ ครับ
ก็คือมีระเบียบวินัยซื่อสัตย์สุจริตนะครับ
สุดท้ายก็เรื่อง S สุดท้ายคือ standard ก็คือ
ปฏิบัติงานด้วยมีมาตรฐานนะครับมีองค์ความรู้แล้วก็มีการ
มีความรู้แล้วก็มีความให้คำแนะนำในการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ก็คือเราจะมีโครงการนี้จะอยู่ในภายใต้หลักกรอบของการทำงาน ห้า เอส ที่ที่ผ่านมานะครับ
ครับครับผมว่าเรื่อง สำ เราก็จะ เราจะเริ่มมกรานี้เราจะเริ่มอบรมเจ้าหน้าที่ตำรวจของเรา
แล้วก็ เรามีการประเมินผลเพื่อให้มีการประเมินแล้วก็มีการให้รางวัลนะครับ
คัดเลือกสรรตำรวจที่มีความเป็นสุภาพบุรุษจราจรตามหลักเกณฑ์นะครับ อย่างน้อย
ถานีตำรวจละหนึ่งนายไปก่อนนะฮะแล้วก็โดยที่ว่าเราจะเปิดโอกาสให้ประชาชนหรือหน่วยงานข้างนอกมีเข้ามามีส่วนในการประเมินนะครับซึ่ง
ครับ เราหวังว่าเราจะทำให้จราจรเนี่ยเป็นที่รักของประชาชนมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับ
แต่ว่าเรื่องสำคัญผมคิดว่าท่านรองเด่นก็คงรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในใจประชาชนเนี่ย
เวลาเจอตำรวจจราจร อาจจะเรียกว่าตำรวจนอกแถวก็คือ แทนที่จะจะเขียนใบสั่ง
ก็ไถเงินพูดกันตรงๆเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ย ท่านคิดจะแก้ยังไง
ให้มันให้มันเบาบางลงลงกว่าที่เป็นอยู่ คือส่วนนี้นะครับ
เราก็จะมีอยู่สองส่วนคือส่วนที่ทำดีเนี่ยเราก็จะยกย่องนะครับ
ส่วนที่ทำไม่ดีนะครับที่ตรงข้ามกับสุภาพบรุษจราจรเนี่ย
ก็ต้องมีการลงโทษลงโทษวินัยนะครับคือทั้งอาญาทั้งวินัย
ก็คงลงโทษอย่างจริงจังนะครับคงส่งสัญญาณไปชัดเจนนะว่า
ถ้ามีโครงการนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าใครไม่สนองตอบนโยบายของ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องของการสภาพจราจรเลยเนี่ยเป็นที่
ไม่ยอมเป็นที่รักของประชาชนเป็นที่ที่ประชาชนเกิดความระหวัด
ระแวงนะครับเรื่อง อาจจะมีการรีดไถต่างก็ต้องถูกลงโทษนะครับ
เราก็จะยินดีรับข้อร้องเรียนจากประชาชนมาตรวจสอบกันเอง
แล้วก็จะทำให้โปร่งใสยิ่งขึ้นนะครับ ครับก็ขออวยพรให้โครงการต่างๆของท่าน
ประสบความสำเร็จนะฮะเป็นของขวัญให้ประชาชนครับท่านท่านรองครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมาก ครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายครับขอบพระคุณครับท่านครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์
รองผบตร นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ